เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่สุราชธานีก่อนนะครับ
ในงานศพงานหนึ่งมีควายตัวหนึ่งไม่รู้หลุดมาจากไหนนะฮะ
วิ่งไล่ชนคนในงานนะครับมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ดูสิฮะตัวเบอร์เรอเลยนะครับโอ้โหดูดแล้วเขายาวด้วย
แล้วพุ่งมาอย่างไวเลยค่ะ

แล้วด้านในงานเนี่ยแตกตื่นบางคนนี่แบบมุดหลบเข้าไปใต้ที่นั่งเลยนะฮะ
เจ้าควายตัวนี้ก็วิ่งไปทั่วดูตรงนี้นะฮะ
นี่คนสูงอายุทั้งนั้นเลยนะครับ
ที่อยู่ในงานนะฮะจังหวะที่มันเข้ามาเนี่ย
พอเขาเห็นกันบางคนนี่เข้าใต้ที่นั่งเลยนะ ค่ะ

ใช่เห็นไหมนู่นแล้วมีหนวดน้อยตัวเล็กนู่นด้วยเห็นไหมนี่เริ่ม

นี่มาแล้วฮะเจ้าควายตัวนี้นะครับวิ่งมาแล้วเห็นไหมฮะ นี่โอ้โห

นี่ที่พุ่งเข้ามาตรงนี้นะฮะ

บางคนก็มุดเข้าใต้ที่นั่งเลยค่ะ
นี่ฮะนี่เป็นงานศพงานหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดโพบ้านใต้นะครับ
เกาะพงันจังหวัดสุราชธานีกำลังจัดงานศพกันอยู่
ชาวบ้านก็เลยอยู่เยอะเลยนะฮะ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเจ้าควายตัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของพาไปแข่งชนควายมา
ขณะที่กำลังพากลับบ้านเนี่ย
มันคงยังหงุดหงิดอารมณ์ค้างฉุนเฉียวอยู่นะครับ
แล้วมันก็สะบัดหลุดมาจากเจ้าของ

วิ่งเข้าไปในวัดแล้วก็ไล่ควิดคนอย่างนี้นะฮะ

สุดท้ายเจ้าของเขามาตามกลับไป

แบบนี้เจ้าของควายก็ต้องรับผิดชอบ